ไปต่อที่อ่างทองคุณลุงคนหนึ่งเขาก็เกษียณอายุมาแล้วอายุหกสิบสองปีนะฮะ
ปลูกนั่นปลูกนี่ในสวนสุดท้ายถูกโจรเข้าไปขโมยทั้งกล้วย
ฟักทองที่ปูดไว้ติดกล้องก็ดีโจรมันยังหลบมุมกล้องได้
เอาไปหมดสุดท้ายติดป้ายประชดเอาไว้บอกว่าใครแจ้งบ่อแสได้จับกลุ่มได้ให้รางวัลไปห้าพัน
เนี่ยฮะไอ้ขโมยถ้าจับนะนี่เขาบอกว่าอะไรบ้างอะ
ถ้าจับโทษคือไอ้พิการก็ตายอะเนี่ย ไอ้พวกส้นตึ๊ดเนี่ยเขาติดป้ายอย่างนี้
อาจจะอ่านไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่มันก็พอจะอ่านได้บ้างนี่แหละครับนะ
เป็นป้ายที่นายสมเกียจสิริพรอันนันต์อายุหกสิบสองปีเขาเขียนขึ้นมาหลังจากถูกโจรไปขโมยของหลายครั้ง
หลายครั้งจนทนไม่ไหวป้ายนี้ติดอยู่ที่บริเวณริมถนนคันครองชนรับประทาน
ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
นายสมเกียจเขาบอกว่าหลังจากเกษียณออกจากโรงงานมา
ก็หวังจะทำสวนแบบชีวิตแบบสงบสุขอะนะฮะแบบมีความสุขอะนะมันจะดิ้นรนอะไรมาก
แต่ว่าก็ต้องไปพบกับโจรที่แอบเข้าไปย่องขโมยของในบ้านเขาหลายครั้ง
เสียหายไปหมื่นนะกล้วยปลูกไว้ทั้งน้ำว้ากล้วยหอมมันก็เอาไปเป็นสิบสิบเครือ
ฟักทองปลูกไว้มันก็เอาไปอีก

มันก็รู้มุมกล้องนะฮะหลบได้ทุกครั้งไป

คงจะกลัวบ้างละมั้งเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

ตำรวจทำไมถึงยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
สมเกียจบอกว่าหากใครชี้บ่อแสนำจับได้

อะตำรวจอ่างทองครับนะอยู่ที่ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองนะฮะ
ชาวบ้านเขาฝากมาช่วยจับคนร้ายให้ได้นะครับ มันน่าแจกกล้วยทั้งสวนจริงจริงค่ะ
เอากล้วยฟาดไปเลย เออจริงเลย